กับผมนายเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุล
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย
ผมขอใช้สิทธิ์อภิปรายต่อญัตติ

ได้นำเสนอต่อสภาเพื่อเสนอแนะ

น้ำมันถูกเงินเฟ้อต่ำ

ไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจไทย
เติบโตอย่างมั่นคงได้เลยครับ

คือ ภาวะ

แต่เศรษฐกิจไทยกลับเติบโต

ออกจากภาวะการตกต่ำของภาวะเศรษฐกิจ ประชาชน

เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
เพราะข้าวของแพง

ท่านประธานครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์

แต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยครับ

ภาวะเศรษฐกิจเขาให้เติบโต

พอข้าวของแพงเขาไม่เดือดร้อนครับ

ตอนนี้ธนาคารกลางเขากำลังพิจารณา

นี่คือสิ่งที่หลายๆประเทศกำลังทำ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าหันกลับมาดูประเทศไทย
ท่านนายกรัฐมนตรีบริหารเศรษฐกิจ

โอเคคือตกลงตกลงเรื่อย
ประชาชนรายได้น้อย

ไม่ใช่เกิดจาก กำลังซื้อสูงนะครับ
มันเกิดจากการที่ราคาน้ำมันมันแพง

วิธีการแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพง

ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ตอนนั้นราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
สูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญต่อแบเรล
รัฐบาลเขาประคับประคองภาวะเศรษฐกิจประชาชน
มีรายได้เพียงพอไม่เดือดร้อนมาก

เขาลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันลง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบหก ครับท่านประธาน
ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ย
สูงถึงหนึ่งร้อยสี่เหรียญต่อบาร์เรล

รัฐบาลนายกยิ่งรักชินวัฒน์
เขาก็ตรึงราคาน้ำมันดีเซล
แล้วก็ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน

คือครึ่งสตางค์เท่านั้นเองครับ
วันนี้ถามว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ท่านเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันมาโดยตลอดเนี่ย
ที่ ห้าจุดเก้าเก้า บาท
แล้วเมื่อสองวันก่อนเพิ่งมาตัดสินใจลดลงสามบาทครับ
แต่ก็ยังเหลือ อีก สองจุดเก้าเก้า ก็คือ สาม บาทนั่นแหละครับ
ท่านประธานครับแนวโน้มราคาน้ำมันเนี่ย

ท่านเก็บภาษี ห้าจุดเก้าเก้า มาตลอดแล้วลดลงมาสามบาท
แล้วบอกว่าเพื่อเอาไปโปะ กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
เขาจึงผมอยากจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นนโยบายตัดแปะครับ
เดี๋ยวผมจะบอกท่านประธานว่าทำอย่างไรผมขอชาร์จที่หนึ่งก่อนครับ
ท่านประธานครับเมื่อสักสองวันสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับ
มีกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุก
เขามาประท้วงรัฐบาลเรื่องราคาน้ำมันแพง
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับ
ท่านถามกลับไปที่สื่อว่ามีใครเดือดร้อนบ้าง
ท่านประธานครับเขาตอบกันทั่วประเทศว่าเดือดร้อน
มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนเดียวเท่านั้นแหละครับ
ที่ไม่เดือดร้อน ที่ไม่เดือดร้อนนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ท่านประธานครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ต้องถามถึงภาวะผู้นำท่าน
ท่านมีตัวเลือกให้เลือกในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตั้งเยอะ
ท่านไม่เลือกแต่ท่านกลับเลือก ท่านรัฐมนตรี
ท่านนี้ครับด้วยความเคารพครับ
ท่านรัฐมนตรีเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
แต่ว่า ท่านนั่งผิดเก้าอี้ครับ
ท่านเป็นตัวแทนของกลุ่มทุน
ท่านเคยนั่งในตำแหน่งสูงในกลุ่ม ธุรกิจพลังงานรายใหญ่มาแล้ว
ดังนั้นท่านจึงไม่มีมุมมองที่ยึดโยงกับประชาชนครับ
มุมมองของท่านยึดโยงอยู่แต่กับกลุ่มพลังงานและก็เครือข่าย
ท่านจึงไม่เข้าใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ท่านประธานครับผมอยากให้ดูสไลด์ที่สองครับ

รัฐบาลเนี่ยใช้กลไกของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
เป็นหลักในการแก้ไขปัญหาโดยการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ สามสิบ บาทต่อลิตร
ตอนนี้กองทุนน้ำมันนะครับมาอุดหนุนน้ำมันดีเซลอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า บาท
เมื่อวันที่หกกุมภาที่ผ่านมาครับสถานะของกองทุนตอนนี้ติดลบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบสอง ล้านบาท
และที่สำคัญนะครับรัฐบาลกลัวกระสุนหมดตุนกระสุนไว้ครับ
คอรมอได้ขยายวงเงินเตรียมไว้ที่จะกู้เงินมาอุดกองทุนน้ำมันอีก สามหมื่น ล้านบาท
ท่านประธานครับถ้าราคาน้ำมันยังสูงต่อไปรัฐกองทุนน้ำมันกู้เงินก็เหมือนกับรัฐบาลกู้เงิน
และไอ้คนที่เดือดร้อนต้องมาชดใช้ก็คือพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ
ชดใช้ยังไงครับก็เวลาที่น้ำมันโลกเนี่ยมันตกมันต่ำลง
แต่คนไทยยังต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงอยู่เพื่อไปชดเชยโปะหนี้ของกองทุนน้ำมันไงครับ
แต่น่าชงนครับท่านประธานครับเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนครับ
ท่านรัฐมนตรียังให้สัมภาษณ์ว่าธนาคารพาณิชย์หลายแห่งครับ
เขาเตรียมมาเสนอเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้กองทุนกู้อยู่เลยครับ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ท่านกลับมาใช้นโยบายตัดแปะแทน ก็คือไปลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงสามบาท
เพื่อไม่ให้เป็นภาระของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ก็น่าแปลกนะครับ
เพราะท่านกู้ไม่ได้แล้วเหรอครับ มีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะหรือการกู้เงินมันชนเพดานแล้วหรือเปล่าครับ
หรือต้องการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันก่อนวันอภิปรายของฝ่ายค้านไม่กี่วันมันมีการสกัดอะไรไหมครับ
และที่สำคัญนะครับท่านลดภาษีลงไปสามบาท ไปโปะกองทุนน้ำมันแต่ประชาชนไม่ได้อะไรเลยครับ
เพราะราคาน้ำมันดีเซลก็ยังตรึงไว้ที่ สามสิบ บาทเช่นเดิม ขอสไลด์ต่อไปครับ
ท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนเขาตาสว่างแล้วครับ ขอสไลด์สไลด์นี้ครับ
ประชาชนเขาตาสว่างนะครับรัฐบาลจะงุบงิบทำอะไรตามใจชอบไม่ได้นะครับ
การที่ท่านไปฉกเอาเงินกองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
กองทุนนี้ถูกบรรจุกำหนดไว้ในโครงสร้างของราคาน้ำมัน
เมื่อเก็บเงินมาเข้ากองทุน
ถ้ากองทุนเหลือเยอะ รัฐบาลก็ควรจะลดการจัดเก็บ
และเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยครับไปรักษาระดับของราคาน้ำมันช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน
ท่านเอาเงินของกองทุนน้ำมันออกไป สองหมื่น ล้านบาทเศษไปเป็นรายได้ของแผ่นดิน
ท่านประธานครับ สองหมื่น ล้านบาทเศษเนี่ย
ถูกเปิดเผยโดยทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย และก็ ถูกติดตามมาตลอดนะครับ
ผ่านสื่อมาตลอดแต่ไม่เคยได้รับคำตอบจากรัฐบาลเลยในเรื่องนี้
มันผิดนะครับ ผิดทั้งจรรยาบรรณผิดธรรมาภิบาล แล้วมันอาจจะผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ผมไปศึกษาดูพรบจัดตั้งกองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
ไม่มีบทบัญญัติใดในพรบฉบับนี้
อนุญาตให้ท่านนำเงินจากกองทุนนี้กลับไปเป็นรายได้ของรัฐบาลเลย
ท่านประธานครับเขาบอกว่าไอ้กองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย
มันคือกองทุนเพื่อการเมืองโดยแท้
เวลาจะประกาศให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยครับ หรือภาคเอกชนทำเรื่องขอ
โครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณเนี่ยประกาศแบบฉุกละหุก
แล้วก็มีพิรุธครับ รายใหม่เนี่ยไม่สามารถนำเสนอโครงการได้ทันเลย
เสมือนหนึ่งว่าเอื้อประโยชน์ให้กับขาประจำครับ
แล้วโครงการเหล่านี้นะครับถูกตรวจสอบความผิดปกติ

ไม่ว่าจะเป็นโครงการติดตั้งเสาไฟโซล่าเซลล์
โครงการผันน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์

เสนอท่านนายกรัฐมนตรีให้ยกเลิกการจัดเก็บเงิน
กองทุนนี้เอาออกไปจากโครงสร้างราคาน้ำมันเลย
ราคาน้ำมันก็จะลดลงทันทีครับ

ข้อกล่าวหานี้ของทางพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานถ้ามันเป็นความจริงนะครับ
ผมเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ต้องสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คืนเงิน สองหมื่น ล้านนี้กลับสู่กองทุน
หรือไม่งั้นท่านก็เอาเงิน สองหมื่น ล้านบาทเศษนี้
เอาไปโปะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่กำลังขาดทุนอยู่ในขณะนี้ครับ

รัฐบาลนี้ มีความพยายามในการแก้ไขราคาน้ำมันแพงมาโดยตลอด
แต่ณตอนนี้วิกฤตของน้ำมันแพงกำลังจะยืดเยื้อครับ
วันนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรล
มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นไปเป็นร้อยร้อยกว่าเหรียญต่อบาร์เรล
และการดำเนินการแก้ปัญหาของรัฐบาลที่ผ่านมาชัดเจนแล้วครับ

ดังนั้น หลายฝ่ายครับมีการเสนอแนวทางให้รัฐบาลในการแก้ไขปัญหาน้ำมันแพง
แต่ได้รับการปฏิเสธมาตลอด

รัฐบาลจะต้องปรับโครงสร้างราคาน้ำมันครับ

ภาพนี้นะครับเป็นภาพของราคาน้ำมันที่พี่น้องประชาชนไปเติมที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยครับ
ในราคาน้ำมันเนี่ย ราคาน้ำมันดีเซลนะครับ
ณ วันที่เก้ากุมภาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร
ในราคา ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยประกอบไปด้วย
ราคาหน้าโรงกันหรือราคาณโรงกัน ยี่สิบสี่บาทสามสิบสาม
ภาษีสรรพสามิตอันนี้เป็นของเก่านะครับ
ก่อนที่รัฐบาลจะลดภาษีสรรพสามิตร
แล้วก็มีภาษีท้องถิ่นมีกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
และก็กองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
มีภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วค่อยมาเป็นค่าการตลาด
รวมแล้วเป็นราคาน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันครับ
ประเด็นที่ผมจะพูดถึงก็คือ
ภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
ที่เราเสนอให้รัฐบาลลดลงเนี่ยห้าบาท
แต่ปรากฏว่ารัฐบาลลดลงเพียงสามบาท
เขาบอกว่าลดน้อยลดช้าและลดแค่สามเดือน
ซึ่งแนวโน้มของราคาน้ำมันโลกจะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
การที่ลดแค่นี้เนี่ยครับมันจะไม่เกิดประโยชน์
เพราะเหตุว่าราคาน้ำมันเมื่อสูงขึ้น
ข้าวของแพงขึ้นสุดท้าย
ภาษีมูลค่าเพิ่มท่านก็จะกลับจัดเก็บได้น้อย
เพราะห้างร้านเขาขายของได้น้อย
ภาษีเงินได้นิติบุคคลก็จะจัดเก็บได้น้อยอยู่ดี
ดังนั้นแนวทางที่ถูกต้องคือการลดภาษีณตอนนี้
เพื่อควบคุมไม่ให้ข้าวของแพงครับ
ท่านประธานครับผมดูผมอยากให้ดูอีกชาร์ตหนึ่งครับ
ตรงนี้ครับ ขอชาร์ตที่ที่ห้าครับ
ท่านประธานครับ ราคาหน้าโรงกลั่นหรือราคาณโรงกลั่น
ที่อยู่ในโครงสร้างของราคาน้ำมันเนี่ยครับ
มันมีความผิดปกติเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรจะแก้ไขได้
ผมกราบเรียนครับว่าคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ย
มีอำนาจนะครับที่จะไปกำหนดราคาหน้าโรงกลั่น
เพื่อความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนได้
วันนี้เรากันน้ำมันในประเทศครับมีโรงกันทั้งสิ้นหกโรง
กลั่นอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับแต่เวลาตั้งราคาณโรงกลั่นเนี่ย
กลับไปตั้งราคาเสมือนว่ากลั่นอยู่ที่สิงคโปร์
เขาถึงใช้คำว่าราคาหน้าโรงกันที่ประเทศสิงคโปร์
ปรากฏว่าเมื่อตั้งราคาหน้าโรงกันสิงคโปร์แล้ว
ยังแถมครับไปบวกเสมือนว่าขนส่ง น้ำมันจากสิงคโปร์มาไทย
ไปบวกราคาเสมือนว่ามีค่าประกันภัยน้ำมันจากสิงคโปร์มาไทย
และก็ไปบวกราคาอีกอันหนึ่งครับเสมือนว่ามีการสูญเสียระหว่างทาง
สิงคโปร์มาไทยตรงนี้ผมใช้คำว่าเป็นลาบลอยครับ
ดังนั้นถ้ากำหนดราคาหน้าโรงกันอย่างเดียวที่ประเทศสิงคโปร์รับได้
แต่ไอ้ลาบลอยเนี่ยครับ ลาบลอยนี้ถ้าคิดเพียงห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
วันหนึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยใช้น้ำมันดีเซลหนึ่งร้อยล้านลิตรเศษ
ปีหนึ่งหมื่นกว่าล้านบาทอันนี้เป็นลาภลอยที่ไปตกอยู่ในมือใครบ้างครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานอีกนิดเดียวครับ ตั้งข้อสังเกตครับว่า
โรงกลั่นเนี่ย ห้าในหก ถือหุ้นใหญ่โดยคนกลุ่มคนเดียวกัน
และกลุ่มคนนี้คือบริษัทพลังงานที่ท่านอดีต
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนปัจจุบันเนี่ยครับ
เคยนั่งในตำแหน่งใหญ่โตเป็นถึงประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
แล้วท่านจะมีความกล้าหาญพอที่จะไปแก้ไขราคาหน้าโรงกลั่น
และบวกค่าพรีเมียมลาบลอยเหล่านี้เหรอครับ

อยู่ในโครงสร้างราคาน้ำมันแล้วเป็นเรื่องของราคาณโรงกลั่นเช่นเดียวกัน
ก็คือราคาที่เราส่งออกเนี่ยครับ
ขออีกชาร์ตหนึ่งครับ ชาร์ตสุดท้ายครับ
ราคาที่เราส่งออกไปเนี่ยครับ
ผมให้ดูราคาณวันที่เก้า กุมภาพันธ์นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ราคาหน้าโรงกันเราขายให้คนไทย
ขายให้บริษัทน้ำมันในไทยแล้วไปขายต่อเป็นราคาน้ำมันสำเร็จรูป
หน้าปั๊มเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสามสาม บาท
เจ็ดสิบ หมายความว่ายังไงครับส่งออกเนี่ยมันก็กำไรอยู่แล้ว

ปรากฏว่าขายคนไทยยังมาตั้งราคาเริ่มต้นไว้ที่ ยี่สิบสี่บาท
ก็ยิ่งกำไรอีกรวมแล้วกำไรมหาศาลครับ
มันกำไรอย่างนี้มันทำให้บริษัท ในเครือของปตทครับ

ท่านรัฐมนตรีเราเป็นอดีต

บริหาร หอบเงินหนึ่งล้านสี่หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันล้านบาท
ไปซื้อหุ้นบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศเยอรมัน
ข้อสังเกตผมคือไปซื้อตอนนี้นะครับ
ในประเทศไทยกำลังมีอยู่ในภาวะที่พี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อน
แต่บริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยสามารถที่จะนำเงินเป็นแสนล้าน
ไปซื้อหุ้นในต่างประเทศไปลงทุนในต่างประเทศมันเหมาะสมไหมครับ
เพราะฉะนั้น ที่ผมได้นำเสนอต่อท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลเนี่ยครับ
ว่าการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันแพงเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ต้องลดภาษีสรรพสามิตทันที
แล้วมันจะเกิดปัญหาตามมาอีกเยอะ และที่สำคัญการปรับราคานะครับโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ย
คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้มันเหมือนกับเป็นการปิดหูปิดตาผู้มีอำนาจ
ดังนั้นก็ขอให้ตาสว่างครับแล้วก็กลับมาพิจารณาว่าจะทำยังไงให้ ประเทศไทยเราก้าวหน้าต่อไปได้
ก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีลองพิจารณาให้คนอื่นเข้ามาทำงานบ้างครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ในส่วนที่ท่านสมาชิก อภิปรายใช้เวลาเกินไป คงต้องไปหัก ในส่วนของพรรคท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องต้องเวลาอภิปรายท่านต้องดูแลเวลาของตนเองด้วยนะครับ